คุณผู้ชมครับเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ชัดเจน
แต่ว่าเอกชนก็ส่งสัญญาณแล้วว่ายังไม่พร้อมแล้วก็ไม่สามารถจะแบกรับต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นได้ไหวนะครับ
หนึ่งในคนที่ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้คือคุณโอลานจันผู้ครับ
ท่านเป็นนายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านท่านก็บอกนะครับว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ภาคอสังหาริมทรัพย์ต้องแบกรับต้นทุนวัสดุก่อสร้างที่มันสูงขึ้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
ซึ่งถ้ารัฐบาลใหม่จะให้ปรับขึ้นค่าแรงแบบขึ้นทันทีเลยเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการอย่างมาก
ก็ควรจะพิจารณาอย่างรอบครอบรอบด้านนะครับ
โดยตามปกติแรงงานในภาคการก่อสร้างจะได้ค่าแรงที่สูงกว่าธุรกิจอื่นอยู่แล้วประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ บาท
หรือคนหนึ่งก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันอยู่แล้วโดยเฉลี่ยนะครับ
เนื่องจากเป็นงานที่หนักแล้วก็ต้องยอมจ่ายเพื่อป้องกันแรงงานนั้นไหลออกไป
ซึ่งค่าแรงเนี่ยเป็นต้นทุนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจจึงควรใช้วิธีการทยอยปรับขึ้นปีละ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดผลกระทบให้กับทุกฝ่ายครับ ถ้ารัฐบาลใหม่นะครับอาจจะค่อยๆปรับขึ้นค่าแรงนะครับเช่นปรับ

โรงแรมที่เป็น เอส เอ็ม อี ทั้งหลายครับจึงขอให้รัฐบาลใหม่เร่งยกระดับท่องเที่ยวไทย

สร้างรายได้มากถึงสามล้านล้านบาท

อย่างรอบครอบและรอบด้านด้วยนะครับ